ข่าวแรกของเราวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่า

ที่มีส่วนผัวพันธ์ในคดีเว็บไซต์

ด้านเพจดังสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่านักแสดงหนุ่มคนดังกล่าวก็คือเอิร์ธวิศวิทย์
นักแสดงดาวรุ่งที่เคยรับบทหลวงศรียศจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาสนั่นเอง
โดยพนักงานสอบสวนสนพญาไทเตรียมออกหมายเรียกมาให้ข้อมูลในเร็วๆนี้นะคะ
หลังจากที่มีพยานหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเห็นว่าเอิร์ธเป็นผู้ขับรถหรูคันสีน้ำเงินจากบ้านพักนายแทนไทยนรงกูล
ผู้ต้องหาเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาไปเก็บไว้ในโกดังย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีจริงจึง
ต้องเรียกมาสอบสวนก่อนว่าเกี่ยวข้องขนาดไหนค่ะ โดยจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเบื้องต้นพบว่าเอิร์ธเกี่ยวข้องเรื่องการช่วยเหลือทรัพย์สินของนายแทนไทยส่วนความผิดเรื่องการพนันออนไลน์ยังไม่พบนะคะและเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับนายแทนไทยแน่นอนเพราะสามารถเข้าไปในบ้านและนำรถออกมาได้ หากสอบปากคำพบความเกี่ยวข้องประกอบพยานหลักฐาน
หมายทันที ส่วนดาราและไฮโซคนอื่นๆเบื้องต้นยังไม่พบว่ากระทำความผิดนะคะ โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐพยายามติดต่อหาน้องเอิร์ธแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้ ซึ่งเราก็ได้สอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัว แล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับเรานะคะว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆ แล้วจะออกมาให้ข้อเท็จจริงชี้แจงพร้อมกับทนายความ ส่วนจะ
แถลงข่าวเมื่อไหร่อย่างไรนั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปส่องในไลฟ์สไตล์ของเอิร์ธ ดิสวิกเนี่ยจะเห็น ได้ว่าชีวิตเขาค่อนข้างที่จะเหมือนหรูหราอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องนาฬิกานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความอย่างจริงจังนอกจาค่ะ กการนำเอารถออกจากบ้านหรูเท่านั้น เอง ใช่ ค่ะเดี๋ยวรอการแถลงข่าวแล้วก็การยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งน่าจะดีกว่านะคะ